แต่งตั้งทนายความส่วนตัวของคุณแม่ก่อนหน้านี้ เอามาคืนแล้ว อ๋อเอามาคืนเหรอ
เอามาคืนคุณแม่นะคะไม่ได้เจอกับคุณแม่โดยตรงนะคะ
เอามาฝากไว้ที่รอปภ เอามาฝากไว้ที่พนักการรักษาความปลอดภัยนี่ค่ะ
เอามาคืนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เราก็ถามคุณกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะคะว่าเอ๊ะน้อยใจเสียใจอะไรไหมนะคะ
บอกว่าก็ไม่เป็นไรเข้าใจ
จากนี้ไปพร้อมเดินหน้าค้นหาหลักฐานคู่กับสสพี่เต้มงคลกิจ
สุขสินทรานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลนะคะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราก็จะได้เจอคู่หูดูโอคู่ใหม่ของวงการนะคะ
เดินหน้าทวงถามความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนิดาต่อไปนะคะ
เอาไปคืนเรียบร้อยแล้วนะคะพ้นหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็แปลว่าเหลือทนายเดชาคนเดียวใช่ไหม?